มีชาวบ้านเขานำหลักฐานไปร้องเรียนที่ศูนย์ดำรงธรรมนะครับที่บุรีรัมย์บอกว่าไปเจอลัทธิลัทธิหนึ่ง ที่แอบมาเปิดกันนะเป็นชาวจีนไต้หวัน อืม ค่ะ
นะแล้วก็การสั่งสอนการสอนสั่งต่างของเขาเนี่ย อ้างว่าถ้าใครมาร่วมรัฐธิของเขาจะช่วยให้บรรพชน
ช่วยให้ดวงวิญญาณของลูกหลานเก้าชั่วอายุคนหลุดพ้นจากนรก หลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดแล้วขึ้นสู่สวรรค์
นี่นะฮะมีอดีตราชการชาวจังหวัดบุรีรำนะครับที่เคยไปเข้าร่วมปฏิบัติธรรมที่รัฐที่แห่งนี้ในพื้นที่บุรีรัมย์นี่แหละ
แต่ก็เข้าร่วมสิบกว่าปีนะสุดท้ายเขาบอกเขาขอออกมาร้องเรียนดีกว่า

คุณสมชายเอาหลักฐานที่เป็นหนังสือจริยพุทธระเบียบนะฮะ
ซึ่งรัฐที่นี่สอนให้กับประชาชนที่เข้าไปปฏิบัติธรรมเนี่ยเอามาให้ดู
แล้วก็มีแผ่นพับมาให้ผู้สื่อข่าวของเราดูด้วย
แผ่นพับสามแผ่นนะครับด้านหนึ่งเป็นเทพจี้กงพระสังกระจาย
อีกด้านหนึ่งเป็นพระแม่องค์ธรรม แล้วก็มีหนังสือร้องเรียน
ที่เอามายื่นกับหนังสือศูนย์ดำรงธรรมของจังหวัดนะครับ
เพื่อให้ตรวจสอบศูนย์ปฏิบัติธรรมแห่งนี้ที่เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม
นี่นี่เป็นแผ่นพับนะฮะ คุณสมชายบอกว่าสถานที่แห่งนี้
ตั้งขึ้นโดยชาวจีนไต้หวัน คนที่จะเข้าปฏิบัติธรรมต้องเสียเงิน
คนละหนึ่งร้อยถึงสองร้อยบาทเข้าไปแล้วเนี่ยเขาจะปลูกฝังความเชื่อ
เหนือธรรมชาติ โดยจะมีเตียนฉวนซือที่เป็นชาวไต้หวัน
เป็นคนทำพิธีทำพิธีด้วยการเจิมโดยใช้นิ้วเนี่ยจิ้มไปที่หว่างคิ้ว
บอกว่าเป็นการเปิดจุดยานทวาร อ้างว่าทำให้หลุดพ้นจากการเวียนไหว้ตายเกิด
แล้วจะช่วยให้บรรพชนเจ็ดชั้นดวงวิญญาณลูกหลานเก้าชั่วอายุคนหลุดพ้นตามไปด้วย
ทุกคนที่ผ่านการทำพิธีจะได้บัตรผ่านขึ้นสวรรค์นะ
เป็นบัตรผ่านขึ้นสวรรค์ ค่ะ ไม่ต้องตกนรก ที่สำคัญเนี่ย ยังเรียกรับเงินจากคนที่หลงเชื่อ
เดือนนึงเนี่ยได้หลายล้านบาททีเดียวนะฮะ
ส่วนเงินที่เรียกเก็บจากคนที่มาเข้ารับการอบรมเนี่ย
ครั้งละไม่ต่ำกว่า สองสามร้อย คนเนี่ยเงินเหล่านี้ไปไหนแต่ละเดือน
ช่วยตรวจสอบ ทางด้านการเงินของชาวจีนไต้หวันนี้ด้วยว่าเป็นการฟอกเงินในเมืองไทย
เหมือนกลุ่มจีนสีเทาที่เข้ามาทำธุรกิจสีเทาในเมืองไทยหรือไม่
เขาจะบอกว่าถ้าครอบครัวไม่เห็นด้วย สถานธรรมมีที่พักให้ฟรี
มีอาหารให้กินฟรี เมื่อเขาไม่เห็นด้วยเราก็มาอยู่สถานธรรม
มันทำให้ครอบครัวแตกแยกต่างจากศาสนามะใหม่
นี่ค่ะคุณสมชายบอกนอกจากการสอนแบบประหลาดแล้วเนี่ย
มีคนมาเสียเงินเสียทองให้แล้วเนี่ยนะฮะมันโยงกับเรื่องของทุนจีนสีเทาด้วยหรือเปล่า
มาเปิดรัฐธิมาแอบแฝงอยู่ในเมืองไทยหรือเปล่าเหมือนที่คุณชูวิทย์กระมวลวิสิตออกมาแฉไว้
เราก็ไปถามผู้ที่ดูแลสถานที่นี้นะฮะสถานที่ปฏิบัติธรรมตรงนี้เนี่ย
ชื่อนายชัยยศตันวุฒิบัณฑิตนะครับท่านผู้ชมครับเขาบอกเขาเป็น
ผอโรงเรียนปฏิบัติธรรมแล้วก็เป็นผู้ดูแลสถานที่ตรงนี้
นายชายศชี้แจงว่าอย่างนี้ฮะบอกว่าสถานที่แห่งนี้นะครับ
เกิดขึ้นจากความร่วมแรงร่วมใจของคนในพื้นที่ ร่วมกันบริจาคเงินแล้วก็ที่ดิน
จนก่อสร้างเสร็จเนี่ยนะฮะเมื่อปีสองห้า
ใช้เป็นสถานที่สำหรับการศึกษาหลักธรรมคำสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า
คนที่ไปร้องเรียนเนี่ย สงสัยจะเกิดปัญหาส่วนตัวหรือเปล่า
มาอยู่ที่นี่มาศึกษาหลักธรรมคำสอนที่นี่ แล้วไม่พอใจอะไรหรือเปล่า
ก็เลยไปร้องเรียน ที่มีการร้องเรียนว่าสถานที่แห่งนี้
เกี่ยวข้องกับการฟอกเงินของกลุ่มทุนจีนสีเทาหรือเปล่าเนี่ย
ทางนายชายศเขายืนยันว่าไม่จริงนะฮะเงินที่มีคนมาทำบุญมาร่วมบริจาคคนละหนึ่งร้อย
ก็เอาไปเป็นค่าน้ำค่าไฟเป็นค่าพิมพ์หนังสือธรรมะเท่านั้น
เรื่องที่ว่าใครเข้ามาร่วมรัฐธิแล้วแล้วจะได้บัตรผ่านสวรรค์ไม่ต้องตกนรก
นั่นคือกุศโลบายเป็นกุศโลบายสอนเรื่องกฎแห่งกรรม
ถ้าหน่วยงานไหนจะมาตรวจสอบ เขาก็พร้อมให้ตรวจสอบ แจกจ่าย ไม่ทัน
เรื่องการฟอกเงินเนี่ยขอบอกได้เลยว่ามันเป็นไปไม่ได้
เพราะว่าจริงอยู่ครับในข่าวที่เขาให้ข้อมูลไว้ว่า
รับธรรมะรับเงินเก็บเงินคนละหนึ่งร้อยบาทเนาะ
จริงก็อยากจะบอกอย่างนี้ครับก็เหมือนกับเวลาเราไปวัดนะ
เวลาเราไปวัดเนี่ย การทำบุญกับคนไทยมันเป็นเรื่องปกติ
เราจะทำบุญเราจะเชิญชวนให้เขาทำบุญแต่เงินหนึ่งร้อยบาทเนี่ย
เราก็คือเอาไปพิมพ์หนังสือธรรมะนะไปพิมพ์หนังสือเพื่อแจกจ่ายเป็นธรรมทาน
เป็นกุศโลบายเพื่อต้องการให้เขาเนี่ย หันมาทำความดีดีทั้งกายวาจาใจ
ท่านผู้ชมครับวันนี้คุณแซคนัทวินผู้สื่อข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปที่บุรีรำเลยนะฮะ

คือนอกจากจุดใหญ่ของเขาแล้วเนี่ยยังมีสาขาย่อยกระจายอยู่หลายจังหวัดทางภาคอีสานนะฮะ
รวมทั้งพื้นที่หลักที่อำเภอนางรองบุรีรำด้วยนะครับ
คุณแซคนัทวินไปที่สถานที่ปฏิบัติธรรมตรงนี้นะครับทางเข้าอยู่ห่างจากถนนใหญ่สองร้อยเมตร
คุณแซคบอกโอ้โหอาคารนี่ใหญ่โต เห็นไหม

แล้วการก่อสร้างเนี่ยจะออกไปในแนวสถาปัตยกรรมแบบจีนนะครับ
แต่วันนี้เขาไม่ให้เราเข้าวันนี้ไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนเข้า
มีผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ด้านหน้า คุณแซคก็เลยไปถามข้อมูลนะครับ
เธอบอกว่าเธอบอกว่าเธอเป็นคนต่างจังหวัดแต่มาพักอยู่ที่นี่
เราก็พยายามถามว่าเออมาพักมาพักแบบไหนอะไรยังไง
แล้วที่นี่คืออะไรเขาสอนธรรมะกันแบบไหนยังไงปฏิบัติธรรมแบบไหน
เธอบอกเป็นสถานที่แบบแบบทั้งพุทธและจีน
ส่วนคนที่มาอยู่ที่นี่จะช่วยกันทำมาค้าขาย
แล้วเอาเงินเนี่ยมาใช้จ่ายในพื้นที่สถานปฏิบัติธรรม
คุณแซคนัทวินก็บอกผมขอถามแบบ
ถามตรงเลยนะถามจริงเลยนะ
ไอ้บทคาถาต่างเวลาสวดแล้วเนี่ย
เขามีไหมแบบ เจิมหน้าผากอะไรแบบเนี้ยเหมือนที่คนที่ไปร้องเรียนเนี่ยเขาบอกอะ
ลองฟังดูนะฮะ
คือแล้วแต่เนาะอันนี้ก็คือก็คือพี่ก็ปฏิบัติดีมาเรื่อยก็คือ
ของพี่มีมีแตะหน้าผากไหมอะ อ๋อ ก็มีบ้างใช่ไหมฮะ
อันนี้ก็คือแล้วแต่เราเนอะ

เขามีกฎไหมว่าห้ามเอามาพูดอะไรอย่างนี้

ที่นี่เราก็คือปฏิบัติดีสวดมนต์ไหว้พระอย่างนี้

แต่หน้าผากเนี่ยเขาคือ พิธีอะไรอะพี่

พี่ก็สงสัยแล้วมาทำไม่ไม่น่าจะต้องถามเนาะ
ไม่อยากรู้ไงว่า แล้วมีไหมที่แตะหน้าผาก
ก็อยากรู้ตรงนี้ อ่าคือ
คุณพี่ผู้หญิงคนนี้ก็เหมือนกับไม่อยากบอกข้อมูล
ธรรมของจังหวัดบุรีรำเนี่ยบอก เตียนฉวนซือที่เป็นชาวไต้หวันเนี่ย
เขาจะมีพิธีเอานิ้วจิ้มที่หว่างคิ้วเปิดจุดยานทวารให้หลุดพ้นจากการเวียนไหว้ตายเกิด
อ่าแล้วจะช่วยไปถึงบรรพชนเจ็ดชั้นดวงวิญญาณลูกหลานอีกเก้าชั่วอายุคนให้หลุดพ้นด้วย
ก่อนจะได้บัตรที่เป็นบัตรผ่านสวรรค์ แล้วก็ไม่ต้องตกนรกบัตรผ่านขึ้นสวรรค์
คุณแซคนัทวินก็เลยไปดูแถวแถวด้านหลังพื้นที่นะฮะเมื่อสักครู่นี้ด้านหน้า
นี่ฮะด้านหลังเนี่ยจะเป็นการอยู่กันลักษณะเป็นโรงเรียนประจำนะฮะ
มีคนดูแลนี่ป้าเอนะป้าเอเป็นคนดูแล ป้าเอบอกว่ามาอาศัยกินนอนอยู่ที่นี่ด้วยนะครับ
แต่ไม่เคยผ่านพิธีเจิมหน้าผากอะไรพวกนี้นะที่เอานิ้วจิ้มหว่างคิ้วอะ
แต่ คนที่อยู่แถวนั้นที่ไม่ใช่ป้าเอบอกเคย เคยโดนเจิมนะฮะ
คุณยายทองเมียนอายุเก้าสิบปีนะครับบอกว่าเมื่อหกปีที่แล้ว
คนในสถานปฏิบัติธรรมแห่งนี้มาขอซื้อที่ดินบริเวณทางเข้าออก
แต่ตกลงซื้อขาย ก็ตกลงซื้อขายกันโดยไม่ได้ทำสัญญา
เวลาผ่านมาเนิ่นนานเนี่ยนะหกปีเนี่ยยังไม่ได้เงินเลย
คุณยายทองเมียนบอก สถานปฏิบัติธรรมเนี่ย
เอาที่เนี่ยไปทำเป็นที่วางถังขยะ แล้วยังลุกล้ำพื้นที่เข้ามาเรื่อยอีกด้วย
ตอนนั้น อยู่หกไร่มั้งเขาไปอยู่เวิงใหญ่นั่น เขาไม่จ่ายเงินนี่
เขาบอกจะจ่ายกี่บาท เขาไม่เห็นให้สักบาท
เขาเคยบอกว่าให้นักเรียนมาโบกเดี๋ยวจะเอาเงินมาให้ยาย
ไม่เห็นมาเงียบ ไม่รู้ ทำไมไม่ให้ คนในนั้นเยอะไหมครับ
หลาย มีแต่คนจีนเลยลงมาเต็ม
ทางครอบครัวยายทองเมียนที่ โดนเอาที่ไปทำทางเข้าออก
ไปทางทำจุดวางถังขยะเนี่ยนะฮะบอกว่าจะไปยื่นเรื่องกับกระทรวงยุติธรรม
เพื่อทวงคืนที่ดินด้วยนะครับเนื่องจากเอาที่ดินไปเงินก็ไม่จ่าย
แล้วยังลุกที่เข้ามาเพิ่มอีกส่วนวิถีอนุตรธรรม ศูนย์ใหญ่สุดของอีสานใต้เนี่ยคือที่บุรีรัมย์นะครับ
แต่ละจังหวัดก็จะมีนะฮะแต่ละอำเภอในภาคอีสานก็มีส่วนใหญ่สาขาย่อยกระจายอยู่ทุกจังหวัด
รวมทั้งในพื้นที่อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำด้วย ค่ะ